แม่ค้าออนไลน์ครับเจ้าตัวเนี่ยสองคนอยู่ต่างประเทศ
มีแต่พนักงานอยู่ที่นี่เงินหมุนเวียนนะฮะเดือนหนึ่งก็บอก สี่ห้า ล้านนะฮะ
สุดท้ายแล้วปรากฏตำรวจไปเจอว่าเอาของเลี่ยงภาษีมาขาย
โดนปรับอ่วมเลยนะฮะงานนี้เขาบอกว่าอาจจะโดนสูงถึง สิบหก ล้านบาทครับ
เหตุการณ์นี้ที่บุรีรำนะคุณผู้ชมครับตำรวจนั้นบุกบริษัทเป็นขายเสื้อผ้าเด็กออนไลน์ ค่ะ

โอ้นี่ค่ะเก็บของเก็บของเก็บหลักฐาน
คือของกลางเนี่ยนะครับมันเยอะมากนะฮะดูเจ้าหน้าที่กี่คนนะ

ครับคิดเป็นเงินเนี่ยสี่ล้านแปดแสนบาท ค่ะ
ล้านแปดแสนกับอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับเป็นของเลี่ยงภาษีจากต่างประเทศเอามาขาย
จับกลุ่มพนักงานร้านสองคนครับชื่อคุณเปรมวินีอายุยี่สิบสี่ปี
ทำหน้าที่คือคอยรับออเดอร์ แพ็คของส่งให้ลูกค้า ค่ะ
แต่ว่าคนจดทะเบียนบริษัทชื่อว่านางธนาภาอายุสามสิบแปดปี
แล้วก็คุณสุรัสสุรัสวดีอายุยี่สิบแปดปีสองคนนี้อยู่เมืองนอกฮะ
ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยตำรวจได้ข้อมูลว่าบริษัทนี้ครับ
เงินหมุนเวียนเนี่ยเดือนละประมาณ สี่ห้า ล้านนะ
พอต้นทางมีพฤติกรรมเลี่ยงภาษีครับบริษัทนี้เข้าข่ายมีความผิดนะครับ
รับของเลี่ยงภาษีมาขายต่อโทษปรับตามกฎหมายสี่เท่านะฮะ
จากจำนวนของที่รับมาหรืออาจจะจำคุกห้าปีนะครับ
หรือทั้งจำทั้งปรับของกลางมูลค่าเท่าไหร่สี่ล้านกว่าๆนะครับ
โดนปรับสี่เท่าจากจำนวนของกลาง สิบหก ล้านกับอีก เจ็ดแสนสองหมื่น บาทฮะ
งานนี้คือโอ้โห นะครับโดนเละเทะเลย ค่ะ
พนักงานร้านยืนยันนะครับว่าตัวเขาไม่มีส่วนรู้เห็นกับการเลี่ยงภาษีครับ
รู้เพียงว่าเอาสินค้าเนี่ยมาจากกรุงเทพนะฮะรับเงินเดือนเนี่ยเดือนละหมื่นเดียวเอง
มีหน้าที่เพียงรับออเดอร์ออนไลน์ครับแล้วก็แพ็คของส่งลูกค้าเท่านั้น
เสื้อผ้าเด็กทั้งหมดทางตำรวจก็จะเอาไปให้ด่านศุลกากรช่องจอมนะครับ
ในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ประเมินอัตราภาษีครับ
แล้วก็จะนำมาประกอบกับคดีเปรียบเทียบปรับเพิ่มเติม
อย่างที่บอกไปนะฮะงานนี้อ่วมเลยทีเดียวฮะ ครับสิบหกล้านนะ โอ้โห
โทษของเลี่ยงภาษีนี่ก็คือตามมูลค่าของสินค้าเลยนะคะ

คือไปรับมาขายต่อนะแต่ตามกฎหมายก็โดนนะ